เดี๋ยวก็ยึดอำนาจเดี๋ยวก็ยึดอำนาจไม่มีใครค้านนั่นนี่
คุณประยุทธ์คุณทำไม่ถูกอะไรผมก็ต้องว่ากัน
ผมไม่ได้กลัวคุณนี่คุณมีอะไรดีกับผมล่ะ
พี่เป็นคน มีความรักความเมตตาคนดูแลผู้น้อยแต่ไม่ได้ดูแลผู้ใหญ่
ซึ่งจะตรงข้ามกับคนอื่นหรือข้าราชการอื่น

คนที่มีอำนาจคนที่จะให้ความดีความชอบก็ได้
ให้ยศให้ตำแหน่ง หน้าที่ที่ดีเขาก็จะ รับใช้ทุ่มเท
ทั้งชีวิตทั้งจิตใจ แต่ไม่ได้สนใจผู้น้อย
แต่พี่เนี่ยนะเป็นนักบริหารตั้งแต่เด็ก
พี่เป็นสารวัตรใหญ่นาแกเนี่ยนะ เราคนเดียวเราทำงานไม่ได้หรอก
นะผู้ใต้บัญชาเราตอนนั้นประมาณห้าร้อยกว่าคน

นะสารทุกข์สุขดิบความเป็นอยู่
เขาลูกเมียเขาสวัสดิการขวัญกำลังใจเขา
เพื่อให้เขาทำงานได้
พี่ทำงานสำเร็จลูกน้องมันสมัครใจทั้งนั้นน่ะ
มันสมัครใจไปเดี๋ยวนี้ลองดูสิข้าราชการ
จะให้ไปใต้ก็หนีไม่ยอมไปหรอกนะครับ
พี่อย่างพี่อยู่นาแกเนี่ยวันไหนจะออก
เข้าปงเข้าป่าสมัครใจกันหมด
เพราะอะไรเพราะเมื่อทำดีเราได้ดีอยู่กับพี่
เพราะฉะนั้นพี่จะให้ความสนใจกับผู้น้อยนะ
โตขึ้นมาทุกตำแหน่งก็เหมือนกัน
หรือแม้กระทั่งปัจจุบันก็
จะให้ความสนใจดูแลประชาชนที่ด้อยกว่าเรา
อายุเท่าไหร่เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบเอ็ด
สิบเอ็ดอายุมากกว่าพ่อผมอีก เหรอ

นี่ถ้าคนไม่รักษาสุขภาพก็จะดูแก่ไง
แต่รักษาสุขภาพด้วยการออกกำลังกายเนี่ย

ไปยอมเสียเงินเรื่องเหล่านี้ได้ยังไง

ถ้าอยากดูหนุ่มอยากแข็งแรงต้องออกกำลังกาย

ออกมาตลอดเพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อมันก็ทำงาน

คุณไปดูหน้าผมนะผมไม่หย่อนเหมือน
คนอายุจะหกสิบอะไรอย่างเงี้ยนะดูบ้านพี่ต้นไม้เยอะไหม

นอกจากสุขภาพร่างกายแล้วตับไตไส้หัวใจจะทำงานแล้วแข้งขาแล้ว
สิ่งที่ได้ก็คือออกซิเจน ร่างกายต้องการออกซิเจน
ถ้าไปอยู่ในที่ไม่มีออกซิเจนนะเรียบร้อย
เราไปเข้าสวนทุกวันเข้าสวนทุกวันมันได้
แต่ว่าห้าสิบนี่ไม่ใช่ว่าจะเอ้ย
แก่แล้วไม่ออกกำลังกายแล้วไม่ได้ ก็ยังไปได้อยู่นะ
อายุหกสิบแล้วก็ยังออกได้มันดีกว่าไม่ออกนะว่างั้นเถอะ
ก็จริงๆนะสมัยที่อยู่ตั้งแต่อยู่นาแก่นะ
ผมก็รบทัพจับศึกเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายเยอะ
คนก็หาพระดีๆมาให้ผมเหมือนกัน
ผู้ราชการจังหวัดนครพนมสมัยนู้นน่ะ พี่สมพรกลิ่นวงศา
เครื่องบินตกตายกันทั้งลำเลยพอดีท่านนั่งหลังเครื่องนะรอดอยู่คนสองคนกันเอง
ก็ให้ไปหมดนะ แล้วตอนหลังก็มีคนให้พระพี่นู่นนี่อะไรต่างๆนะแต่พี่เนี่ยไม่ค่อยได้ ยึดถือพระเนี่ยนะ เป็นเรื่อง
ที่จะมามอมเมา หรือหลงเชื่ออะไรต่างๆพวกนี้นะ
พี่ยึดมั่นในตัวเองมากกว่า
สิ่งที่พี่ปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ปราบปรามโจรผู้ร้าย
หรือแม้กระทั่งต่อสู้กับผู้กระทำผิดกฎหมาย
ผู้มีอิทธิพลอะไรต่างๆ แล้วเราพอดเงื้อเงื้อมือนะ
มันอยู่ที่ความรู้เราประสบการณ์เรา
ผมก็ใส่อยู่องค์เดียวเท่านั้นนะแต่แต่ทุกวันนี้บางทีก็ไม่ได้ใส่แล้วล่ะเหตุที่ไม่ใส่ก็เพราะว่ามีคนมาให้ผมห้าสิบล้านเดี๋ยวมันรู้แล้วห้าสิบล้านนี่มัน
ผมไม่ไม่ประเมินราคา เพราะว่าไอ้คนที่พูดไม่ได้พูด จริงพูดเท็จ
หรือว่าพูดเพราะเรามีตำแหน่ง
ใช่ไหมแล้วเราก็
ถือว่าเราไม่ทราบราคา นะครับ แล้วก็จะไม่ขายใครหรอก
คิดว่าคุณเข้าใจคนอย่างผมผิดแล้ว ไม่รู้จักคนอย่างผม
ผมเนี่ยอาสาสมัครไปนาแกสองครั้งนะไปเป็นหัวหน้าหน่วยปฏิบัติการพิเศษปราบผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์
พอเห็นว่าเจ้าหน้าที่ถูกฆ่าตายเป็นล้มเป็นเป็นเบื่อ

รุ่นพี่ผมถูกระเบิดตาย

นะเมียไม่มีขาดสามีลูกขาดพ่อ

จะเป็นไงตอนนั้นร้อยตำรวจร้อยตำรวจตรี
หรือว่าย้ายมาอยู่โรงเรียนร้อยตำรวจ

สารวัตรนาแกไม่มีใครไป

จากผู้บังคับกองโรงเรียนร้อยตำรวจไปเป็นสารวัตรที่นาแก
สมัครเที่ยงบ่ายสองคำสั่งออกเลย

ผมไปเพื่อป้องกันประเทศชาติ

ผมไม่ได้ไปว่าผมต้องการเป็นอธิบดีตำรวจ
มันไปด้วยอุดมการณ์เพื่อบ้านเพื่อเมือง

ไม่ได้หมายความว่าผมตั้งเป้าหมายจะเป็นนายกรัฐมนตรี

มันจะเป็นได้ยังไง แต่ผมทำเพราะบ้านเมืองเพื่อบ้านเพื่อเมืองมันล้มเหลวเละเต็มทีแล้ว
เดี๋ยวก็ยึดอำนาจเดี๋ยวก็ยึดอำนาจไม่มีใครค้านมันนี่
ผมมีแค่นี้เห็นไหมเสียงแค่นี้คุณไม่ชอบผมก็ต้องตรวจสอบคุณนั่นแหละ
คุณประยุทธ์คุณทำไม่ถูกอะไรผมก็ต้องว่ากันใช่ไหมผมไม่ได้กลัวคุณนี่

คุณธรรมนัสเนี่ยคุณรู้นี่ว่าคุณไปค้ายาเสพติดแล้วคุณติดคุกจริงไหม
รู้ว่าวุฒิเนี่ยปลอมแล้วคุณเอามาใช้จริงไหม
จริงคุณก็ลาออกเพราะถ้าขาดคุณสมบัติไป

ผมไม่ได้เอาการเมืองมาเล่นนะผมพูดตรงๆแต่ถ้าผมคุณประยุทธ์ไม่ยอมทำผมตรวจสอบแล้วคุณผิดคุณประยุทธ์จะต้อง
รับผิดชอบนะ แล้วก็ต้องรับผิดชอบทางอาญาด้วย ฐานละเว้นการปฏิบัติหน้าที่
คุณคุณเป็นข่าวคุณคุณจะตรวจสอบแล้ว

ผมเป็นฝ่ายค้านผมตรวจยากนะ

เปลี่ยนเลย แล้วมันมีแม่เบื้องหน้าเบื้องหลัง
จะมาบอกว่าธรรมชาติสั่งใช้ไม่ใช้

แต่มันก็นั่งกับธรรมนัสอยู่เดี๋ยวนั้นน่ะ
ถูกไหมแล้วก็แต่งชุดนั้นออกมา

ประชาชนก็รู้กันทั้งประเทศอยู่แล้วนะ

ผมเป็นวีรบุรุษมันมันยังเป็นวุ้นอยู่เลย

เขาบอกอย่าไปถือคนบ้าอย่าไปว่าคนเมาอะไรเงี้ยนะ
นะมันไม่มีราคาสำหรับผม